สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
โรงแรม
ยามเมื่อแม่แก่เพทอง
ม มาเฟืองลูกใหญ่
มาไฟลูกงาม

อยากกินสับปะรด
นาและแตงโมไม่อยากกินส้มโอ นครชัยศรี
อยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ที่เมืองละนอ
อยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์เออที่หวานและสนิทเรียกว่าลองกอง
อยากกินนะน้ำมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดาน
ไม่อยากจะกินนะมังคุดชมพู ไม่อยากกินปูว่าทำมาทอดมันเล
อยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่
ทั้งแกงปลาไหลชูชีหมูหัน อยากกินปลาหมึก และกุนเชียงหันอีทั้งปลาไส้ตันปลาดุกตัวโ ต เอิ งเอิงเอิงเอิง
กินขนุนที่
หวานนะสนิทอยากกินน้ำมะขวิดที่ปากน้ำโพ อยากกินปลาช่อน
ที่ตัวโตโตและอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใ จ พูดถึง ของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากแม่เทพสำลัก
กูกินของเปรี้ยวน้ำลายภูมิปากแม่แทกสำหรับน้ำลายลาย
อยากกินผัดกะเพราที่เขาว่าอร่อย อยากกินสักกะหน่อยให้มันอิ่มท้องหน่อยเดียวไม่พอจะขอเยอะ ๆไม่เลอะเทอะเลยเลอะเทอะเอา เอาคุณมันเลอะเทอะคุณชนะ นี่น้องๆสวัสดีทักทายน้องๆก่อน สวัส

น้องแบมค่ะน้องแบมนะจ๊ะจอบคนนี่เห็นบอกว่าเป็นคุณหมอเหรอ
คุณหมออะไรคุณยังเรียนไม่จบเลยเป็นหมอแล้ว
หมออะไรนะหมอทำขวัญนาค เออหมอทำขวัญนาค เอาเหรอ
รุ่นจิ๋วรุ่นยาวสุดยอดมากแนะนำตัวหน่อยลูกอายุเท่าไหร่เรียนที่ไหน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องบีมนะคะ เด็กหญิงปาริชัดพรหมศรีค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนศรีนทรราชวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ม.
อีกคนนี่เด็กกว่าอีกนะ แนะนำตัวหน่อยครับ จิ๋วกว่าอีกชื่ออะไรนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแบมค่ะ ชื่อจริงเด็กหญิงปฐมวรรณพรหมศรี
อยู่โรงเรียนอนุบาลนครปฐมค่ะ

สาม ลูก อนุบาลสองค่ะ

ส่วนผมชื่อชนะเดชพิรัตนามงคล

ส่วนด้านหลังเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่านนะคะ
เป็นอาจารย์ที่ฝึกสอนให้กับน้อง

ทำไมหนูถึงสนใจในการร้องเพลงแหล่แบบนี้
มันเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจดี

ที่ไม่สามารถมีใครร้องได้ขนาดนี้นะ
จุดเริ่มต้นในการฝึกร้องเพลงแหล่

อาจารย์เขาเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณแบบนักบรรยายนักพูดอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ

เพราะว่าเขาถามว่ามีใครร้องเพลงได้บ้าง

อาจารย์เป็นผู้ที่เห็นแววของน้องใช่ไหม

อาจารย์มีวิธีฝึกซ้อมน้องยังไงบ้างคะ?
ก็บอกเนี่ยเพลงเนี่ยให้เพลงไป
แล้วก็ไปฝึกมานะฝึกแบบนี้
ฝึกทำลูกคอโดยเฉพาะเน้นลูกคอเลย
เน้นลูกคอ อย่างงี้ สายแหล่คือ

แปลว่าน้องต้องมีพื้นฐานการร้องเพลงไหมคะ

ก็ตอนนี้ประมาณ สาม ปีได้แล้วค่ะ

ว่าทำไมถึงมาเป็นคุณหมอทำขวัญนาคเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกหนูเห็นพี่เขาร้องเพลง

อย่าเพิ่งพูดเรื่องเงินกับเด็กค่ะคุณชนะ

หนูก็เลยฟังพี่วีมแล้วก็ร้องตามเขาค่ะ

คือเห็นพี่เขาทำเราก็อยากทำตามบ้างถูกไหม

หนูโตขึ้นมาจำความได้หนูร้องได้เลยไหมลูก
น้องแบม

ก็ต้องฝึกเพลงที่มันง่ายก่อน
ค่ะ แล้วเพลงแรกที่หนูฝึกเพลงอะไรคะ?
เพลงสีกาแสงหน้าค่ะ

ท่อนหนึ่ง ได้ค่ะ

หลังก่อนจะ

งเออ โอ้โห
อ่าสุดยอด

พามาให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเป็นเขาบอกว่ายอดวิวเป็นล้าน เป็นล้านวิว
เดี๋ยวเรามีคลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ
คลิปที่น้องเนี่ยเขาเล่นแล้วก็
ร์ลงในโซเชียลโด่งดังมากยอดวิว
ล้าน คุณชนะ บอกเอาไปดูกันหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนี่นะสงสารพ่อนาค เป็นไง สงสารพ่อ

จากแม่จากน้า

น้อยเคยฉัน
ตลอดมา

อนหญิงเพื่อนชาย
ไปไกลตารัว
ทั้งสีกามองหา
ไม่มีแอบมองหน้า
กาเออ

แอบมองหน้า
ลา น้ำตาตกคอ
ให้มีโชค มีราศี
เราเคยคบกันเนอ
มานานปี นับตั้งแต่นี้ต้อง
ห่างไกล ขอเตือนสักนิด
สะกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่
น้ำตาตกโคให้มีโชคเมียรสิเราเคยคบกันเหอะน้ำตาตกโคให้มีโชค

ให้ รางวัล นี่น้องแบมใช่
ไหม โอ้ลีลาเราไม่ธรรมดาเลยนะ ใช่ค่ะ
นะแต่ไมค์ใหญ่ไปหน่อยไหม เปลี่ยน
ไมค์ไหมลูกไมค์เล็กๆมีไหมอันนี้นานหรือยัง
คะ ตั้งแต่กี่ขวบลูก นานหรือยังนานหรือยัง นานแล้วค่ะ
จะน่าจะ ประมาณหกประมาณ
ขวบค่ะ โอ้ปีที่แล้วโอ้โหรู้
ไหมตอนนี้เนี่ยมีคนดูเราเป็นล้านล้านคน
ในคลิปเมื่อกี้รู้ไหมคะไม่รู้ค่ะไม่รู้

ไหมคะ ดีใจค่ะ ภูมิใจ เออ

กับคุณครูเนี่ยมีเพลงแหล่มาฝากตลอดข่าวของ
เราด้วย มีเหรอฮะมีมาฝากด้วยเหรอครับคุณ
ผักเหรอคะขอฟังได้ไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลย จัดเลยค่ะ จัดเลยครับคุณผู้ชม
ฟังได้เลยมางั้นจัดมาเลยครับ เอ้ย
สิบนิ้วพนมขึ้นวันทาสองพี่น้อง
มาไหวทักทายพิธีกร
นะทั้งสองท่าน เชิญเรามากันมาไว้
ล ทุกเรื่องราวเขาเล่ามาตลอดข่าวสุด
สัปดาห์รู้จักไหม ถ้าไม่รู้จัก
ดูกันชัดๆพิธีกรหล่อสวย

อาจารย์สุดยอดเลยนะ สอนลูกศิษย์ออก่ มาได้ ใช

อาจารย์ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่สนใจ
ทำขวัญนาคติดต่อไปที่ไหนคะอาจารย์
บุ๊คทำขวัญนาค แล้วก็ที่เบอร์โทร ครับ ค่ะ ครับ
เบอร์โทรเราก็ขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ
นะคะ ขอบคุณน้องบีมน้องแบมด้วยนะคะ

การทำขวัญหน้าการแหล่แบบนี้เป็นเรื่องที่ต้องอนุรักษ์กันเอาไว้
เพราะว่าเป็นรากเง่าของคนไทยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายเบรกนี้กันไปกับโชว์ของน้องนะคะ
อยากกินอะไรก็ไปกินกันดูวันนี้

และส่งมามาข้ามมาเฟืองลูกใหญ่มาไฟลูกล้าม
ส้มมามะขามมะเฟืองลูกใหญ่
มาไฟลูกงามลูกอินทผลัม
มามาปรางหัวปลี
อยากกินสับปะรดนะและแตงโม
ไม่อยากกินส้มบัว นครชัยศรี
อยากกินทุเรียนเมืองนนบุรี
อยากกินลิ้นจีที่เมืองละนอ
อยากกินลางสาดเมืองอุตรดิตถ์เธอที่หวานและสนิท
เรียกว่าลองกองอยากกินน้ำมะพร้าวที่เนื้อ
ขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดัน
แม่อยากจะกินนะมังคุชมพู
ไม่อยากกินบัว ว่าธรรมโทษมาเลียกินหมูแดง
พะแนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหล
ช่วงหน้านะคะใบตองจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารข้าวแกงร้านสุดคนึง
ที่เป็นสายข้าวแกงเนี่ยห้ามพลาดเลย
เดี๋ยวกลับมาติดตามกับช่วงของแท็กซี่พาชิมค่ะ